เมื่อวานนี้หลายท่านก็อาจจะคิดถึงท่านผู้ว่านโรงศักดิ์

เพราะเอิญเมื่อวานท่านไม่ได้มาแถลงข่าวด้วย

ไปรับตำแหน่งอย่างสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้ว

ซึ่งที่พยาวก็มีพิธีบายสีสู่ขวัญกัน

เจ้าคณะจังหวัดพยาวพร้อมด้วยคณะสงฆ์

นายกอบจพยาวนะครับ
มีประชาชนนะครับ

มาร่วมกันทำพิธีบายสีสู่ขวัญ
สืบชะตาหลวงล้านนา
ให้กับนายนรงศักดิ์โอสธนากร

มีท่านพลตรีสายันเมืองศรี

แล้วก็คณะวีรบุรุษถ้ำหลวง

พระอารามหลวงนะฮะ

มีพิธีเรียกขวัญสู่ขวัญ

เพื่อเป็นการบำรุงขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับ
ผู้ว่านโรงศักดิ์หลังจากที่ไปปฏิบัติงาน
ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแล้วภารกิจก็สำเร็จครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับ
นายวรวิทย์บุรณสิรินายกอบจพยาวบอกว่า
พระเถรานุเถระตลอดจนราชการแล้วก็ประชาชนชาวจังหวัดพยาว
ทุกคนดีใจมากที่ได้ผู้ราชการจังหวัดที่เป็นคนเก่งนะฮะ
อยู่ในพื้นที่จังหวัดพยาวแล้วก็อยากให้ท่านมีขวัญมีกำลังใจ
ในการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ก็เลยหารือกัน
นะฮะหารือกับทางคณะสงฆ์ด้วยชาวพยาวด้วยก็เลยตกลงทำพิธีสู่ขวัญสืบชะตาแบบล้านนา
แล้วก็จัดพิธีกันขึ้นนะครับ
พิธีสู่ขวัญสืบชะตาท่านพระราชปริยัติเจ้าคณะจังหวัดพยาว
ก็นำด้ายสายสินมาพันรอบศีรษะผู้ราชการจังหวัดพยาว
ขณะนั่งในซุ้มสืบชะตาก็มีพระสงฆ์ทำพิธีสวดมนต์ร่วมด้วยนะครับ
วันนี้คนก็มาเยอะเลยนะฮะ
ใครคิดถึงท่านผู้ว่านโรงศักดิ์ก็ขอเชิญจังหวัดพยาว